อุปกรณ์สำหรับการตีดาบของช่างแต่ละคนจะมีความแตกต่างกันขึ้นอยู่กับวิธีการตีดาบและความถนัด
ซึ่งช่างจะต้องทำอุปกรณ์ขึ้นมาให้ตรงกับความต้องการ
เช่นด้ามจับของอุปกรณ์จะมีความสั้นหรือความยาวมากน้อยเพียงใด
ก็ต้องทำขึ้นมาให้ตรงกับความถนัดใช้ของช่างแต่ละคน
โดยจะมีอุปกรณ์พื้นฐานคือ
ค้อนใช้สำหรับการทุบการตีเหล็ก
คีมใช้สำหรับหยิบจับเหล็กขณะที่กำลังตีหรือนำไปชุบแข็ง
ทั่งใช้เป็นตัวรองในการตี